สืบหาได้หมดข่าว

สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะเข้าอะไรเข้าอะไร
ก็สืบหาได้หมดข่าว
ไรเขาอะไรไม่เคยลดละละ

เป็นไรหรือเปล่า?

ดื่มด้วยกันหน่อยไหมครับ มึงยัง
ไหม เออ สนับสนุนโดยดื่ม

สามร้อย อร่อยคุ้มค่า เซวา

สมัครตัวแทนวันนี้ นิสสัน
โนวาร่า แบล็ค อีดิชั่น

พี่แทนในห้องนั้นน่ะ

นะ สัญญา

อืม ไปละ

ที่เราเจอกันที่ตำหนักไอหมอหลงอะค่ะ

เพื่อนหนูนางลิลลี่มันหายไปสามวันแล้วค่ะ
จนถึงตอนนี้หนูยังติดต่อเพื่อนไม่ได้เลย

แต่ตำรวจบอกให้หนูรอก่อน
เพราะเขาคิดว่าเพื่อนหนูคงไปกับลูกค้า
แต่นางลิลลี่มันเป็นเด็กเอ็นธรรมดานะพี่
มันไม่มีทางที่จะไปขึ้นกับลูกค้าแน่นอนค่ะ

แต่หนูแต่หนูเอ็นธรรมดานะคะ
ไม่ได้เอ็นแรง เอ็น up หรือว่า เอ็น วี

ที่ว่าเนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะ

อีต่อทำทรงอย่างกับมึงเคยอย่างนั้น
แหม พี่บอกอคะ
คือถ้าเอ็นสาวๆเนี่ยอาจจะไม่เคย
แต่ถ้าเอ็นหนุ่มๆเนี่ยประจำ
ฮะ
ต่อพูดเล่นอย่ามองหน้าต่ออย่างนั้นสิคะ
คือต่อเนี่ยเป็นนักข่าวก็ต้องมีประสบการณ์กันบ้าง

ก็คือถ้าเอ็นปกติเนี่ย

และถ้าเพิ่มขึ้นมาหน่อย

หรือจะมีการในส่วนของแตะ

แล้วแต่ดิวเข้าใจปะ อ่าพอแล้ว

อย่างนั้น น้องหนู

เป็นงานเอ็นของพวกหุ้นส่วนในผับ
เราก็ entertain กันตามปกติ เต้น ชง ดื่ม แล้วก็เล่นเกม
แต่ลูกค้าพวกนี้กระเป๋าหนักมาก แจกเงินเป็นว่าเล่น
ตอนนั้นพวกเราดื่มกันเยอะมากๆ จนไม่ไหวก็เลยขอไปเข้าห้องน้ำ
ตอนนั้นรู้ตัวว่าเมาหนักมาก

นางเฟิร์น นาง
นางลิลลี่เลยบอกว่าจะไปเอากระเป๋า แล้วพวกเราก็จะกลับบ้านกัน
และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่หนูได้เจอกับนางลิลลี่ค่ะ
พอหนูรู้สึกตัวอีกทีนึงไฟก็มืดไปหมดแล้ว
ตอนนั้น ไฟในผับมันมืดไปหมด หนูก็รู้สึกแห้งๆ

กะว่าจะมาตามนางลิลลี่มันกลับบ้าน
พอหนูเปิดประตูเข้าไปในห้อง

แก้วเกลื่อนอยู่เต็มห้อง
หนูก็หากระเป๋าของหนูจนเจอ
แต่ที่หนูเจออีกอย่างหนึ่ง ได้ยังไงวะเน

ใครมันจะบ้าแก้ผ้ากลับบ้าน

มีคนหน้าโรคจิตโรคจิตพาผู้หญิงออกมาปะ

ค่ะ ไหน ขอดูบ้างสิ

งั้นก็แสดงว่าเพื่อนของนางหนูนี่

คิดว่า น่าจะเต็มคาราเบลเลยล่ะครับ

ปกตินังลิลลี่คอแข็งจะตาย

คนอย่างมันไม่ทิ้งหนูไว้คนเดียวแน่ๆ

เราควรจะไปดูกล้องวงจรปิด

ดีอย่างนั้นแทนเดี๋ยวพาน้องไปแจ้งความอีกรอบ

แวนดี้เตรียมทำสกู๊ปกดดันผู้ที่เกี่ยวข้อง

เห็นไปทำข่าวชาวบ้านนะครับ

ไอ้ผมก็เลยต้องไปนั่งเพื่อจะไปถ่ายรูป

แล้วก็สำนักล้างแน่ค่ะ

อะแยกย้ายมาทำงานดีกว่านะ

อะ ไหน มีอะไร เล่ามาเลย
ไปไปเฟิร์นเราไปแจ้งความกัน

หนูนิด เดี๋ยวลองเนาะ ปวดฉี่เฮ้ยอยู่นี่แหละเราอะ

นะ เล่ามาเลยจันหนูนิด
เดี๋ยวหนูนิดเล่าให้ฟังเองค่ะ

เออแล้ว ทางคุณตำรวจไม่ทราบว่า เช็คภาพกล้องวงจรปิดหรือยังครับ
เพราะว่าพอดีมีคนเห็นน้องเขาออกไปกับผู้ชายคนหนึ่งอะครับ

ผมแค่ แค่แนะนำครับแล้วก็

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องขอร้องก็ได้นะครับ
เพราะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วที่

แล้วเราสองคนก็เป็นประชาชนตาดำๆที่
หวังที่จะได้ที่พักพิงจากคุณตำรวจนะครับ

ผมกลัวว่า มันจะเกิดอะไรกับน้องครับ

ผมช่วยให้ประสานให้ก็ได้นะครับ
นี่ไง ผมบอกแล้วไงว่าวันนั้นกล้องมันเสีย

ซักสบายด้วย แอทแทค Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
นี่คือโฉมหน้าหุ้นส่วนของ Morning Pub
ส่วนสองคนนี้คือเด็กเอ็นในคืนนั้น
หนึ่งในนั้นคือลิลลี่

ไอหินนี่แหละที่พาลิลลี่ออกไป หนูนิดจำได้ ใช่
ใช่ใช่แล้วคนเนี้ยคือคนที่เอาเหล้ามาให้หนูนิดดื่มก่อนด้วย
แต่ว่าหนูนิดไม่ได้ดื่มแล้วก็ต่อก็ดื่มแทนก็เลย

คือพอผมไปสืบข้อมูลมาเมื่อไม่นานนี้นะ
สามคนนี้เนี่ย น่าจะร่ำรวยจากธุรกิจสีเทา
แล้วพอสืบลึกลงไปเนี่ยก็ค้นพบว่า
มันเพิ่งรวยแบบอู้ฟู่มาเมื่อไม่กี่ปีมานี้
ตอนนี้น่าจะมีเงินในบัญชีเนี่ยหลักร้อยล้านละ แล้วทำไมมันถึงได้ร่ำรวยขนาดนั้นน่ะ คุณคิดว่า
อะไรล่ะ ที่จะทำให้วัยรุ่นสตาร์ทอัพรวยได้เร็วถึงขนาดนี้
ถ้ากำลังฮิตในตอนนี้ น่าจะเว็บพนัน

คือ ธุรกิจสีเทาเนี่ยมันก็ไปได้หลายทางนะ
คือจะเปิดผับอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่ไม่มีทางที่จะรวยได้ถึงขนาดนี้หรอก
และอีกอย่างหนึ่งผับนี้เนี่ยมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาร่วมลงทุนด้วย
แปลว่าเราอาจจะยิงนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับ
เพราะว่านอกจากเรื่องลิลลี่แล้วเนี่ย
ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงการกระชากหน้ากากของนักลงทุนต่างชาติ

อืม นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ

ข้อมูลนี้เนี่ยน้อยสุดเลยนะ
แต่เท่าที่รู้มาเนี่ย คือรวยอยู่แล้ว
คือที่บ้านเนี่ยทำโรงน้ำแข็ง
แล้วพอพ่อมันตายเนี่ยแม่มันกับน้องมันเนี่ยก็ไปต่างประเทศ
แปลว่ามันอยู่ที่ไทยอยู่คนเดียวก็ กินสมบัติเก่าครอบครัว
คือไอ้เนี่ยมันเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร

ถ้าอย่างนั้นเราเอาตำรวจไปจับมันไหม

นี่ ที่ผับอะเนี่ยก็ปิดเกินเวลาแถมมีมั่วสุมยาเสพติดอีกนะ
จำไม่ได้เหรอ ไม่กี่เดือนมาเนี้ยครับ ที่มีข่าวเรื่องที่ตำรวจเข้าไปค้นแล้วไม่เจออะไรอะ
ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้เราต้องมาตีให้มันดัง
นั่นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดของ

ถ้าเราทำให้มันเป็นข่าวออกไปเนี่ย พวกมันก็จะระวังตัวกันมากขึ้น
ว่าแค่เราไปตามหากล้องวงจรปิด พวกมันยังรู้ตัวกันเลย
แล้ว เราจะเอาไงต่อครับ

แล้วโมไหนเป็นคนส่งเธอไปงานนี้

ถ้างั้นเราจะเริ่มจากตรงนี้

นี่มันสามวันละหายไปสามวันแล้วค่ะ
ไง หืม อืม

คือหนูยังไม่อยากให้เปิดเรื่องของลิลลี่เท่าไหร่อะค่ะ

ให้หนูไปบอกแม่มันก่อนนะคะพี่

แล้วก็ในเวลาเดียวกันเราก็ติดต่อโมไปเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันดี้ไปกับน้องเอง
แล้วก็จะไปบอกให้แม่รู้ด้วยว่าทำไมต้องทำให้มันเป็นข่าว

เอาจริงๆหนูก็ยังไม่เคยเจอตัวจริงเขานะคะ
แต่เวลามีงานเนี่ยเราจะส่งรูปกับประวัติไปก่อน ถ้าแม่โอเคแม
จะส่งให้ลูกค้าดูค่ะ แล้วถ้าลูกค้าโอเคเนี่ยเราก็จะได้งานนี้
ค่ะ อืม จะส่งใครไปดี ก็คงจะต้องเป็น

เธอเท่านั้นแหละที่ดูดีที่สุด

สอสอหนูนิดทำได้นะคะ

สิโอ้ยโอ้ย aggressive มาก

ยังไงก็ไม่ยอมให้หนูนิดไปเป็นเหยื่อล่อเด็ดขาด

ฉันเคยบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
ว่าอย่าให้หนูนิดมาเป็นนักข่าว
ก็ฉันไม่คิดว่าหนูนิดจะมีความกล้าความบ้าบิ่นเนี่ยได้มาจากไอ้สมชายได้มากขนาดนี้ไง

กันดีอะ ถ้าหน้าฉันนี่สวยได้เสี้ยว

อินเองแล้ว บ้า เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอยู่ได้ ที่ คนเครียดอยู่
ก็ถ้าคืนนั้นอะหนูนิดช่วยลิลลี่
ลิลลี่ก็คงไม่ เอาดาหนูไม่จะคิดอะไรในทางที่ไม่ดีเลยโอเค
พยายามอยู่ แต่ว่ามันทำไม่ได้อะ

ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน

เนี่ย มากินลาบให้คลายเครียดก่อน

บักแง่ผู้นี้สิเป็นกลจให้น้องหนูนิดเสมอ

ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไอ้ปากแย้

มา อือหือ

เอา
ไหนลองดูอีกสักคำซิว่าลาบมันจะทำให้หายเครียดได้จริงไหม

พี่แทนแล้วก็ทุกคนในด็อกนิวจะไม่ปล่อยให้หนูนิดต้องเป็นอันตราย
นะคะ พี่แทน หนูนิดยังเชื่อมั่นในตัวพวกพี่เลย
พวกพี่ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวหนูนิดเหมือนกันสิ นะ

พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ปล่อยให้หนูนิดเป็นอะไรโดยเด็ดขาด
ข่อยก็บ่ยอมคือกัน ผู้ใดมา

นี่เก็บเม็ดแต่ปังอยู่ก่อยเนี่ยขอยสิจับมันมา

เยี่ยมดีมากครับพี่แย้ขอบคุณมาก
ตักแย้ไปไปตรงนู้นดีกว่าค่ะ

จับรูด โอ้ ยเมื่อกี้ โห

แม่จ๋า สวัสดีจ้ะแม่

อ้าวเฟิร์นบ่

แล้วนักข่าวมาเฮ็ดหยัง

หายไปได้จังไดเฟิร์นนักเรียนมันหายไปได้จังได
มัน มัน มันหายไปตอนทำงานจ้ะแม่
ไปเฮ็ดงานแล้วมันหายไปได้จังได เออ คือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่จังไหนก็ได้ให้เจอรี่แม่ยอมหมด แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ
ยังไงเราก็จะทำสุดความสามารถกันอยู่แล้ว แม่ผิดเองที่แม่ซน
ลี่ก็เลยต้องทำงานจังซั่น ไม่มีใครผิดทั้งนั้นค่ะแม่
และลิลลี่เองก็ไม่ได้ผิดไม่มีใครมีสิทธิ์จะมาทำแบบนี้กับเราได้
คนเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความเป็นมนุษย์เท่ากันค่ะแม่
แม่จ๋า ใจเย็นๆจ้ะแม่ สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรา
รุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทก Easy หอมด้วย ยาอมกำกิกเพียง ขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
คนเป็นห่วงหนู แต่หนูจะปล่อยให้ลิลลี่หายตัวไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ โพส จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร
สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณเติมที่ปั๊มซัสโก
อะไร

โอ้โห ซอ ซอ

อืม

แต่หนูจะปล่อยให้ลิลลี่หายตัวไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ลองคิดดูนะคะ
ถ้าเกิดว่าลิลลี่เป็นคนในครอบครัวของพวกเรา การที่เราไม่รู้ว่าคนที่เรารักหายไปไหน
เพราะอะไร มีชีวิต หรือไม่มีชีวิต
เราก็คงอยากจะรู้ แล้วก็รอคอย มันเจ็บปวดมากๆนะคะ
สำหรับคนในครอบครัว หนูนิดรู้ดีค่ะ
ซอ นะคะ ให้หนูนิดทำเถอะนะคะ นะคะลุงเกิด

พี่เกิด ซอ
พวกเรามั่นใจในตัวหนูนิด และพวกเราทุกคนก็มั่นใจ

ไม่มีเวลาแล้วนะคะ ทุกนาที เป็นเวลาชีวิตของลิลลี่
ให้หนูนิดทำเถอะนะคะ นะคะซอ นะคะลุงเกิด

ไอ้สมชาย คุ้มครองลูกแกด้วยนะ
หนูนิดจะมายืนหลังไหล่ห่ออย่างนี้ไม่ได้หลังตรงอ่า

ขาต้องกางให้มันสมดุลนะ เราจะได้รับน้ำหนัก

เท้าไปอย่างนี้อ่า อ่า

เท้าเอว อะ เท้าเอวไว้ข้างนึงอะไป ตาตาตาปือปือนิดนึง ยื่นปากล่างออกไป ค่ะ ซ้อ อะพร้อมนะพร้อมนะ ตาปือ
เคโอเคสามสามสองหนึ่งโพส
แล้วหักตัวไปหนึ่งสองสาม จะมา
เอาดิเจ๊ อ่า อ่า พี่ไปเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ เลยนะ หนึ่งสองสาม ฮ่อมามา มามามา

โพสท่าหรือว่าปวดเออคะโซ
โอ๊ยดีแต่พูดอะทำเป็นไหม

มามามาแวนดี้จัดการเองดีกว่าซอซอซอไปยืนเชิญตรงนู้นนะคะ เชิญตรงนู้น

พี่เวนดี้พูดแบบนี้เดี๋ยวซ้อแกก็งอนหรอกนะ โอ้

พี่ดีๆนะคะ มันไม่ยาก ค่ะ
เริ่มจากการโพสท่าท่าที่หนึ่ง

ก้าวเท้าเนี่ย ทุก คนต้องมี charismaอ๋อ
มองกล้องคิดว่ากล้องนั้นคือผู้ชายที่เราชอบที่สุดมองกล้อง
เราต้องการที่จะได้ผู้ชายคนนี้ค่ะ

การเป็นนางแบบต้องไม่มากไม่น้อยจนเกินไป อ๋อ

ไหล่ผึ่งแขม่ว ท้อง ก้นไม่ แอน อืมค่ะแมวทอง

ขานี้ ไว้ตรง นี้ พลิกข้าง เดียวกัน อะ เหมือนกันอีกเหมือนกัน เอาแขนนี้ วางไว้ตรงนี้
เป๊ะเออเหมือนกันเป๊ะเลยอะเนี่ย
เท้าเอวเหมือนกันไม่เหมือนกันตรงไหนดู
แทบแยกกันไม่ออกเลยอะทีเดียวอะ

เป็นไงบ้างคะ
เสร็จละกำลังทำกราฟิกกันอยู่

นี่แหละเขาเรียกว่า สวยแบบงัวตายควายล้มเลยนะเนี่ย

เดี๋ยวเราส่งรูปหนูนิดให้โมดูเลยสิ

เรียบร้อยค่ะซ้อ

รอ รอ รอไม่ไหวก็กลับไปก่อนไป

โอเหมือนซัลลี

จะดีไม่ อะ

โอ้ยตื่นตื่น

นี่ซื้อปลาต้องโกะหมูปิ้งไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียว

อืมกำลังอยากกินเลยปลาท่องโกะเนี่ย นี่

น้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่แปรง
กินก่อนแล้วค่อยแปรงก็ได้ป่ะ
ซกมกได้อีก ใครได้เป็นแฟนนะ สวยแย่

แล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดอะหนูนิด

ส่วนลุงเกิดเนี่ยก็ไปหลับในห้องทำงาน

แล้ว โมติดต่อกลับมายัง

แล้วว่าถ้าสมมติว่าโมไม่ติดต่อกลับมาเนี่ย

ก็ให้พี่แวนดี้เนี่ยทำสกู๊ปลงเพจเลย
เอาแล้วถ้าสมมติ เฮ้ย ทุกคน

โมติดต่อกลับมาแล้ว เฮ้ย

ครับ

ให้น้องคนนี้เข้าได้คนเดียวส่วนป้ารอข้างนอก

อืม สตาร์ก็ยังไม่ขาดนะวันนี้
นี่พี่จะเดินวนเลยนักหนาเนี่ยฮะ เวียนหัวไปหมดแล้ว
ก็เป็นห่วงหนูนิดอะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนี้ทำไปเป็นห่วงหนูนิด
แกไม่เป็นห่วงพืชบ้างเลยหรือไง?

มานั่งใกล้ๆสิ มา

อืม อืม กินเลย

ค่ะ อืม อ่า

ค่ะ

แล้วจะไหวเหรอ คืนนี้ต้องดื่มหนักหน่อยนะ
พี่แทนไม่รู้อะไรซะแล้ว สมัยที่หนูนิดเรียนที่มหาลัยเนี่ยนะ ใคร

ว้าย โอ้ย

เอ้ย เอ้ย เอ้ยยอดเอ้ย
ป่านนี้หนูนิดจะเป็นไงบ้างเนี่ย

ก็ไม่มีคนคุมป้วนเปี้ยนอยู่หน้าห้อง
บ้านอยู่เคียงกัน

มันเงียบจังวะ

จะดีเหรอ

ทำไมมือสั่นแบบนั้นล่ะเมาเหรอ Mba.
นกแดกมั้ง ชัก
ช้าจริงๆเลยมานี่ โอ้ย เฮ้ย หนูนิดหาย หนูนี่ไหน สนับสนุน
โดย Fisherman's Friend Cherry หอม
เข้มสดชื่นจากอังกฤษใหม่ยา
ฮ่าฟาซิโอไฮบริดเจนใหม่

คนเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความเป็นมนุษย์เท่ากันค่ะแม่
ผิดเอง
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงเขาบอกหรือไงว่ามีคนหาย

อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคครับโทษเอ้ย
กล้องวงจรปิดทำให้กล้องวงจรปิดหายไป
นี่แหละเขาเรียกว่าสวยแบบงัวควายตายล้ม
หนูกำลังจะ แก้ ให้เลย วัว วัวตายควายล้ม
ฉันสวยได้ครึ่งเหมือนเธอนะ

ใหม่ดิขอใหม่พูดผิดพูดผิด

โมติดเกาะติดต่อ ติดเกาะอะไร ติดเกาะอะไรปะ
จะเข้าอะไรเข้าอะไร
สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรอดแรงละ
แต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้
ใจหรือเปล่า
จะเข้าอะไรเข้าอะไร
ก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่
รถลาลาแต่ก็ยังรอข่าวรัก
ของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า